มวยไทยรัฐกันบ้างนะครับในวันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
คู่เอกนะครับมวยฝีมือเจอกับมวยบูแล้วก็มีการเพิ่มน้ำหนักกันขึ้นมานะครับ
ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับดูความพร้อมกันหน่อยครับ
บรรยากาศในการชั่งน้ำหนักกันหน่อยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับเสาร์นี้คู่เอก
เขาบอกว่ามันเป็นมวยมีเสน่ห์นะครับมุมแดงขวัญโดมต่อมินบุรีนั้น
ชกแบบไม่มีตำราเลยครับเดินบท ลุยแหลกนะครับ

เจ้าของฉายาแรมโบทุ่งสงศ์ซ้อมอยู่ค่ายเพชรสี่หมื่น
ที่ทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ชนะทางสุริยันเล็กอบตกัมภีร์นะครับ

แล้วก็วันนี้มีโอกาสแก้มือกับตีโต้เลยนะครับ

ตีโต้ก็เป็นมวยฝีมือ ได้ลูกเก่านะครับ

ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์เฉลิมชัยนะครับ
นครราชศรีมาฟอร์มหลังชนะน็อกยก
เพชรน้ำหนึ่งชอพรานสี่สิบสี่นะครับ
ชนะน็อกยกหนึ่งทางแสนชัยน้อย
นิธิพัฒนายความชนะขวัญโดมต่อมินบุรีครับ
มวยคู่นี้ตีโต้ฝีมือดีนะครับ

ขวัญโดมจะบูรุดันแล้วก็ทำคะแนนไล่มาได้หรือไม่
เพราะว่าสู้แบบไม่มีหมดห้ายกอยู่แล้ว
เที่ยวนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ดูขวัญโดมได้เปรียบนะครับ
กัดขึ้นมาตัวใหญ่กว่าเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก

ส่วนตีโต้นั้นมาพอดีพิกัดครับ
ส่วนคู่รองครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ

ระหว่างอินทราชัยชห้าพยักษ
เจอกับไฟป่าสอนรงฤทธิ์ครับ
เมื่อเช้าคุมมาจากค่ายมาพอดีด้วยกันทั้งคู่
พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ครับ
ทายาทเอกบางไซมาพอดีพิกัด
ส่วนเทพบุตรชห้าพยักษ์นั้นมา

และคู่แรกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด
แหลมโคมสิงหมาวินเจอกับอับบาสลูกสวน
มาพอดีพิกัดทั้งคู่ห้ามพลาดนะครับ

หยุดนะครับในช่วงของการเทศกาลสงกราน